คุณผู้ชมฮะเรามาดูอีกเหตุหนึ่งนะฮะ
ที่โซเชียลเขาวิจารณ์กันกระหน่ำเหมือนกันนะคุณนะ
ที่เปิดเกริ่นไว้ช่วงที่แล้ว
ครับครูถีบนักเรียน
ทั้งถีบขาเก้าอี้ทั้งถีบขานักเรียนเลยนะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่ขึ้นอยู่ด้านหลังงามหน้าครูหัวร้อน

แต่เรื่องนี้ก็ฟังครูนิดหนึ่ง
ครูเขาชี้แจงมาว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
แต่ว่าไปดูคลิปที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันหน่อยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคลิปสั้น
แต่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะฮะ

บขาของน้องนักเรียนผู้ชายคนนี้แล้วก็ไล่ออกจากห้อง

จริงเสียงนี้มันก็เสียงแตกเหมือนกันนะ เสียงแตก

ครูต้องมีจิตใจเมตตาไม่ควรจะทำพฤติกรรมแบบนี้ให้เด็กเห็น
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าเด็กต้องเคี้ยวมากแน่
คุณผู้ชมฮะแต่เป็นประเด็นโซเชียลที่เราก็ต้องตามต่อ
ว่าทำไมครูคนนี้ถึงทำพฤติกรรมแบบนี้
คือคลิปที่โพสต์มาระบุข้อความว่า

โรงเรียนย่านตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปฐุม

โอ้โหคนวิจารณ์เละเลยนะฮะ
มีคนเข้ามาแฉเพิ่มว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

เพราะก่อนหน้านี้เคยมีคนโดนถีบถึงขั้น

แต่ก็มีบางส่วนที่มองว่าการกระทำแบบนี้

นี่ก็แค่ถีบตรงเก้าอี้เองนะครับ

เราก็เลยต้องไปที่โรงเรียนตามพิกัด
สอบถามท่านผู้บริหารโรงเรียน
บอกว่าได้เรียกครูและผู้ปกครองของเด็ก

ทางครูก็ได้ขอโทษไปแล้วก็จบกันด้วยดีนะครับ

ทำให้ไม่ได้ตั้งคณะกรรมการในการสอบสวน
ส่วนคุณครูในคลิปเราก็ไปคุยนะคุณนะ

ครูบอกครูท้อนะทำไมครูท้อเหมือนกัน

เด็กพยายามที่จะยั่วยวนครูเหมือนกัน

ไม่รู้เด็กจะถ่ายคลิปแล้วไปลงทำไมหลายคลิปแล้ว

การดูเด็กผู้ชายดูแลเด็กผู้ชาย
ก็ต้องใช้สายบู๊สายแอคชั่นบ้าง
นี่ไงดอมคิดถึงสภาพตัวเองนี่ตอนเรียนมปลาย
เราเฮี้ยวขนาดไหน หลังห้องเนี่ยแก๊งหลังห้องเนี่ยมักจะโดนครูตำหนิอยู่บ่อย

ยังไม่มีปลาแปลงปลาช็อกอะไรนะ
แล้วมันเป็นจุดที่แบบว่าจริงครูสอนอยู่หน้าห้อง

แล้วเด็กที่แบบว่าแก๊งแสบก็จะไปอยู่หลังห้องกัน

เออ ครับ ก็เด็กหลังห้องก็จะแอบคุยกันบ้างเล่นกันบ้างเล่นมือถือกันบ้าง เออ
ครับแต่อยากให้ฟังเสียงครูชี้แจงได้เหมือนกันนะฮะ
จะได้เข้าใจทางฝั่งครูด้วยนะครับ
การลงโทษเด็กในบางทีก็มีบู๊มีอะไรบ้างเนาะ
ก็คือบู๊เป็นเด็กผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย
คนที่เป็นครูท้อนะ บางทีก็อยากมองเฉยๆ
มองเด็กเฉยมองการกระทำแต่บางทีมันมันอดไม่ได้นะ
ด้วยด้วย ด้วยความเป็นครูเนาะมันมันแบบสอนให้เราต้องแบบต้องจ้ำจี้เด็กอะ
บทบาทของครูนี่ก็คือ อบรมบ่มบ่มนิสัย
ถ้าเด็กมันดื้อหน่อยก็จ้ำจี้เนาะ เด็ก
ถ้าเด็กเขาเข้าใจอะไรมันก็จะง่ายมันก็ไม่ได้ไปบ่นมาก
ครูก็บอกว่าครูรู้นะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ครูก็ขอโทษที่ทำแบบนี้ไปนะฮะก็ได้ขอโทษเด็กกับผู้ปกครองแล้ว
แต่ว่าอยากจะบอกถึงเด็กนะ
เด็กพวกเรามีหน้าที่ในการเรียนเราต้องตั้งใจเรียน
เพราะว่าสิ่งที่ครูทำครูหวังดีทั้งหมดครูบอกมาแบบนี้

อย่าลืมนะคือเข้าใจความหวังดีของคุณครู
บางทีเด็กผู้ชายมันก็เหลืออดจริงอันนี้เข้าใจเคย
ก็เคยเป็นอยู่ในสถานะนักเรียนมาก่อน ครับ
แต่ถ้าคุณครูทำอย่างไรกลัวว่าเด็กจะจำไปนี่
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้อะไรมันแชร์ได้ง่าย